แม้ว่าในเซตแรกเรามีโอกาสที่จะชนะด้วยนะครับ
บรรยากาศเมื่อวานที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับเป็นไปอย่างคึกคักมากๆนะครับ
แฟนลูกยางสาวไทยก็เดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
แม้ว่าไทยเองจะแข่งสองทุ่มครึ่ง
ก็ตามนะครับบางคนเนี่ยก็มาดูคู่แรก
ที่เจอโคเอเชียเจอกับแคนาดา

ก็แพ้เนเทอร์แลนด์อันดับสิบเอ็ดของโลก
ต่อยี่สิบแปด ในเซตแรกเราเกือบจะได้เซตเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อีกสองเซตนะครับเราแพ้ไป ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า นะครับ
เกมนี้ชัชชุออนโมกศรีทำแต้มสูงสุด สิบสาม แต้มนะครับ

เมธากุลหัวหน้าผู้สอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็เผยว่าไทยรับลูกเสิร์ฟไม่ค่อยดีนะครับ
ลูกแรกในการรับเสิร์ฟส่งผลให้นักกีฬาขาดความมั่นใจ
นัดต่อไปเจอกับตุรกีงานหนักแน่นะครับ
ก็จะต้องพยายามเร่งแก้ไขจุดอ่อนให้ได้นะครับ
ไม่ทันในเรื่องของขาดความมั่นใจในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงรวมถึงเขาเสิร์ฟดีด้วยนะครับในเรื่องของการเสิร์ฟของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เราไม่สามารถเล่นในรูปแบบของเราได้ตุรกีก็เปลี่ยนเป็นเกมที่หนักเพราะว่าฉะนั้นเราต้องต้องพยายามเล่นในเกมของเราได้
เรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับเราคงต้องไปปรับในเกมในการรับเสิร์ฟให้ให้ดีกว่านี้ครับผม
พรพันธ์มือเซตทีมชาติไทยเองก็บอกว่า

ขอเล่นอย่างมีความสุขนะครับ
ส่วนชัชชุออนเองก็บอกว่า
ต้นเกมเซตแรกไทยทำได้ดีนะครับ
แต่เขาก็แก้เกมเน้นเสิร์ฟใส่เราตัดเกมลุก
ทำให้เราเนี่ยแพ้ไปศูนย์ต่อสามนะครับ
ก็แอบเสียดายนะครับแต่ยังไงก็ยังสู้กันต่อไปนะครับ
ก็รู้สึกว่าชื่นใจมากๆที่น้องลง
ไปแล้วโชว์ศักยภาพแล้วก็กระตุ้นพี่ให้
ให้อยู่ในเกมแล้วก็วันนี้รู้สึกสนุกมากจริงๆค่ะ
ก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเกมเราก็ต้นเกมเซตแรกเนาะเราเราเราก็ทำได้ดีแต่ว่าเขาเขาก็แก้ทางเรามาเหมือนกันเขาก็จะเน้นเสิร์ฟใส่เราเลย
เพราะว่าเขาจะตัดเกมลุกเราให้ได้มากที่สุดอะไร
ซึ่งแพ้สามศูนย์เนาะก็ถามว่าเสียดายไหมก็แอบเสียดายนิดนึงค่ะ
ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ โปรแกรมนัดต่อไปครับวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงสนามพบกับตุรกีวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ